ที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อย
ครับดังนั้นรายงานตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลย
สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์

เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามร้อย ราย
ติดเชื้อในเรือนจำมีไม่มากนะครับแค่สี่ราย
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศก็ไม่มากนักนะครับ

ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า
ในบ้านเราก็คือ สองล้านห้าแสนเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ
ผู้เสียชีวิตสิบสองราย
ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยสำคัญนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ทางสาธารณสุขเองนะครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้มีเพิ่มขึ้น
แล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องตรงนี้นะฮะ
ส่วนผู้เสียชีวิตสะสมทั้งสิ้นในบ้านเรา สองหมื่นสองพันสามร้อยสาม รายนะครับ
ส่วนที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้วรายงานรายวันนะฮะ แปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่ยังเยอะฮะ

ยอดขึ้นมาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ราย
แล้วในจำนวนนี้ค่ะอาการหนัก ห้าร้อยสามสิบห้า ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งร้อยสองรายนะคะ
เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านี้นะครับ
เราก็ดูเมื่อวานนี้อธิบดีกรมควบคุมโรค
ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของสถานการณ์ในบ้านเรา
บอกว่าบ้านเราตัวเลขดีขึ้น
ที่ผมบอกตัวเลขดีขึ้นแล้วก็ที่ท่านอธิบดีบอกตัวเลขดีขึ้น
นั่นหมายถึงตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ตัวเลขผู้เสียชีวิตลดน้อยลงนะครับ
แม้ว่าหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เหรอ
เพราะว่าเพิ่มขึ้นในระยะ สองสาม วันนี้นะครับ
แต่ว่าท่านบอกว่าตัวเลขที่สำคัญมากกว่า

นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะ
ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
บอกว่าแม้ขณะนี้สายพันธุมิครอนที่แพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็ว
แต่ข้อมูลวิชาการทั่วโลกยืนยันตรงกันครับ
ว่าความรุนแรงไม่ได้มากกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับ
ดังนั้นการที่เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น
แต่เมื่อดูจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้ป่วยหนักไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม
ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราคาดการณ์เอาไว้
ระบบสาธารณสุขยังสามารถรองรับผู้ป่วยอาการหนัก

ก็เลยเอาตัวเลขของผู้ป่วยหนักแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เอามาวัดค่าตรงนี้ซะนะครับ
ส่วนผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย

ช่วยให้เตียงในโรงพยาบาลนั้นเพียงพอต่อการรักษา
ทั้งผู้ป่วยโควิดแล้วก็ผู้ป่วยโรคอื่นด้วยนะครับ
คุณหมอโอภาษย์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
สิ่งสำคัญตอนนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือการลดอัตราผู้เสียชีวิต
จากข้อมูลตอนนี้พบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงครับ
กลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์โดส

หากใครถึงเวลาในการรับเข็มกระตุ้น
ขอให้มารับตามกำหนดเพื่อลดอัตราความรุนแรงของโรคนะครับ
แล้วก็คุณหมอพูดแบบนี้ถึงกรณีของเด็ก
ที่ต้องรับการฉีดวัคซีนแล้วนะฮะโดยบอกว่าวัคซีนเด็กก็มีความสำคัญ

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย. ขึ้นทะเบียนวัคซีน

ซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก
สำหรับไทยฉีดเด็กโตแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไม่พบผลข้างเคียงที่อันตรายรุนแรง
อยากขอประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองในการพิจารณาวัคซีนให้แก่บุตรหลาน
ซึ่งยังเป็นไปตามความสมัครใจอยู่นะครับ
โอภาษย์บอกว่าการรับวัคซีนในกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา หนึ่ง สัปดาห์
ฉีดไป สองหมื่น คนเป็นกลุ่มเด็กป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังก่อนนะครับ
ซึ่งกรมควบคุมโรคบอกว่าไม่ได้เร่งรัด
เพียงแต่ผู้ปกครองและเด็กต้องทำความเข้าใจตรงกัน
เพราะเป็นเรื่องของความสมัครใจ
และสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันนี้แหละฮะเจ็ดกุมภาพันธ์
จะเริ่มฉีดวัคซีนในเด็กทั่วไปนะครับ
แล้วก็ขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการกำลังเตรียมความพร้อม

ใช่ค่ะส่วนที่ออยอนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีน
ก็ถือว่าจะเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
สามารถที่จะเลือกวัคซีนฉีดเองได้
เพราะว่าการรับวัคซีนเอาจริงนะคุณผู้ชม

แล้วพอมีตัวเลือกมากขึ้นก็จะเปิดโอกาสให้เลือก
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าวัคซีนทุกตัว
ผ่านการขึ้นทะเบียนของออยมีความปลอดภัยนะคะ
สัปดาห์นี้มีการประชุมสอบคอกันอีก
ก็ต้องติดตามว่าทางสาธารณสุขจะเสนอมาตรการใด

แล้วก็อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่านายกรัฐมนตรี
ก็ติดตามข้อมูลสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็รอฟังรายงานจากทางสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็ทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าอาจจะมีเรื่องของมาตรการในการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น

สาธารณสุขก็เห็นความสำคัญของตรงนี้
เพราะว่าทั่วโลกตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะมีมาตรการในการผ่อนคลายแล้ว
ดังนั้นไทยเองก็ไม่ควรจะล็อกดาวน์ตัวเองไว้นะครับ
ว่ามาตรการต่างก็จะผ่อนคลายลง
เพื่อให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับโรค
แล้วก็ที่สำคัญเตรียมตัวเข้าสู่โรคประจำถิ่นต่อไป
แต่การเป็นโรคประจำถิ่นมันต้องมีหลักมีเกณฑ์อะไรมากมายเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ
ดังนั้นสถานการณ์นะตอนนี้คุณผู้ชม
สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเอง